ส่วนเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าจับคนร้ายได้แล้วค่ะ
ที่เราเล่าไปว่าในพื้นที่ตำรวจสพประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
มีสองสามีพระยาอายุหกสิบกว่า
เขาทำห้องเช่าของเขาเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
ปรากฏว่ามีคนร้ายทำทีมาจะซื้อของ
ตะโกนเรียกตาตาขอซื้อของหน่อย
พอเปิดประตูให้เข้าไปทำร้ายร่างกายสองสามีพระยาคู่นี้
เอามีดแทงเอาสายไฟรัดคอค่ะเสียชีวิตทั้งคู่
คนร้ายเนี่ยถูกจับได้เพราะตำรวจบอกว่าสงสัยคนแถวนั้นแหละ
หลังเกิดเหตุเนี่ยหายไปเลยทั้งบ้านเก็บข้าวเก็บของล็อกบ้านหนีหายไปเลย
ตำรวจเขาตามจับตัวได้นะคะนายสมพงษ์ภูถนนนอกอายุยี่สิบเก้าปีหลบหนีไปค่ะตามไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีจับได้
แล้วนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วช่วงที่ทำแผนเนี่ยนะคะ
คนมามุงดูกันเยอะเพราะว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
ญาติของผู้ตายชาวบ้านต่างตะโกนด่าตะโกนสาบแช่ง
แล้วก็พยายามจะเข้ารุมประชาธรรมนะคะจังหวะเนี้ยค่ะ
ตำรวจต้องคุมตัวแบบแน่นหนาเลย
นายสมพงศ์คนนี้นะคะก่อเหตุฆ่านางสาวบุญหลายจอมวันอายุหก
และนายสมบูรณ์ทักซิโนอายุ
ถ้าตามอายุจริงก็เรียกว่าลุงป้าได้แต่ว่าคนในพื้นที่ก็เรียกกันว่าตายาย
ตายายคู่นี้เขาเปิดร้านขายของชำในตำบลหนองแสงอำเภอประจันตคาม
ก็เอาห้องเช่าที่เขาเช่าอยู่กันนี่แหละเปิดเป็นร้านขายของชำ
นายสมพงศ์รับสารภาพว่าก่อเหตุเพียงคนเดียวค่ะ
นายสมพงศ์บอกว่าเขาก็ทำทีเดินไปเคาะประตูขอซื้อเหล้า
พอคุณตาสมบูรณ์เปิดประตูออกมาก็ล็อกตัวคุณตาเลยนะคะ
ตั้งใจจะชิงเงินในกระเป๋าคาดเอวของคุณตา
แต่คุณตาขัดขืนใช้มีดปลายแหลมที่พกติดตัวมาเชื่อดคอเลยค่ะ
แล้วก็แทงคอคุณตาจนเสียชีวิตและจังหวะนั้นคุณยายบุญหลายมาเห็นเหตุการณ์พอดี
แล้วก็เข้ามาสู้กับนายสมพงศ์คนก่อเหตุ
นายสมพงศ์ก็เลยใช้มีดแทงคุณยายบุญหลาย
แล้วก็ใช้สายไฟรัดคอสายไฟที่รัดคอเป็นสายไฟพัดลมค่ะ
แล้วก็เอากระเป๋าเงินไปในกระเป๋ามีเงินอยู่ประมาณหมื่นนึง
แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมที่อำเภอศรีมหาโพธินะคะ
สุดท้ายถูกจับตัวได้แล้วก็นำตัวมาทำแผนอย่างที่เห็น
ลูกชายของคุณตาคุณยายผู้เสียชีวิต
และแฟนสาวก็มาดูการทำแผนด้วยนะคะนี่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าโล่งใจมากที่จับคนร้ายได้
ขอให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดประหารชีวิต
เพราะทำร้ายคนแก่ที่ไม่มีทางสู้จนคนแก่ทั้งคู่เสียชีวิตเลยอะค่ะ
พ่อกับแม่แก่แล้วเขาไม่มีทางสู้อยู่แล้วค่ะ
แล้วพ่อกับแม่ก็เป็นคนดีคนแถวนี้เขาก็รู้ว่า
แล้วมันอายุแค่ยี่สิบเก้าทำไมมันถึงทำกับคนแก่แบบนี้ได้ลงคอ

ฆ่าแบบโหดเยี่ยมมากแล้วสายไฟรัดคอแบบเขาไม่มีทางสู้อยู่แล้วอะ

จะตายทรมานมากเลย
กว่าเขาจะขาดใจอะพี่มันทรมานแค่ไหนอะ
ขอให้โดนประหารอย่างเดียวเลยครับอย่าอย่าได้ออกมาอีกเลย
ถ้าออกมามันก็ต้องไปทำกับครอบครัวอยู่ดี
ขนาดมันออกมามันยังทำกับคนแก่ไม่มีทางสู้ได้ขนาดนี้อะพี่
แล้วถ้ามันออกมาอีกล่ะหนูอยากให้ประหารชีวิต

ครอบครัวอื่นอีกไม่อยากต้องมีการสูญเสียแบบผม
พลตำรวจรีเชษฐาโกมล

ภาคสองบอกว่าตัวผู้ต้องหาในคดี

นะคะเคยก่อคดีฆ่าพี่
ชายตัวเองมาแล้วในพื้นที่
ฉะเชิงเศร้า เพิ่งพ้นโทษออก
มาก็มาก่อเหตุฆ่าตายายคู่นี้อีกอะค่ะอ่า

หมายต่อไปนะคะตำรวจเขาเก่งตาม
รอยได้คนร้ายเนี่ยหอบลูกหอบเมียหนี
ไปอยู่ที่โรงแรมตำรวจทำทีเป็น

เปล่าคนร้ายเปิดเลยรวบเลย
แล้วก็ในห้องพักมีปืนด้วยอืม

รื่องค่ะลูกสาวด้วย คือก่อคดี
ฆ่าคนตายมาก่อนเนี่ยแต่พ้นโทษ